ครั้งแรกเลยนะ ย้อนไปตอน สิบแปด ใหม่ๆนะฮะ คุณผู้ชมครับ
บรรดาพักการเมืองครับพากันลงพื้นที่หาเสียงโค้งสุดท้าย
ตู่ลงพื้นที่ไปสงขลาหาเสียงช่วยผู้สมัครในพื้นที่นะครับ
ก็มีการอ้อนขอคะแนนด้วยนะครับเพื่อจะได้มาสานต่องานครับ
บรรยากาศหาเสียงเลือกตั้งที่สงขลาวันนี้ครับคุณผู้ชมน้องชมพู่ครับ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์
พรรครวมไทยสร้างชาติ และก็เป็นแคนดิเดตนายกด้วยเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพักพร้อมแกนนำพัก
ลงพื้นที่ครับช่วยผู้สมัครของพักหาเสียง
ช่วงเช้าขึ้นขบวนรถแห่หาเสียงให้กับนายเจือราชศรี
ผู้สมัครเขตหนึ่งสงขลาหมายเลขหนึ่งนะครับ
ตลอดเส้นทางก็จะเห็นเนี่ยครับพี่น้องประชาชนมารอต้อนรับนะครับ
ขอจับไม้จับมือขอถ่ายรูปมามอบดอกกุหลาบมอบดอกไม้ให้แบบนี้เลยครับ
แล้วก็มีการส่งเสียงเรียกลุงตู่ตลอดเส้นทางอีกด้วย
พลเอกประยุทธ์ก็เลยพูดอ้อนขอคะแนนจากชาวสงขลานะครับ

แล้วก็พรรคด้วยก็คือทั้งเขตและก็ปาร์ตี้ลิสต์นะครับ

เพื่อจะได้เข้าไปทำงานสารต่อภารกิจพัฒนาบ้านเมือง
ก่อนที่จะแวะพักกินน้ำชาที่ร้านขายน้ำชาย่านถนนนางงามครับ

โอ้โหคือคนแบบแห่มาให้กำลังใจมาขอถ่ายรูปนะครับ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็ขึ้นปราศัยหาเสียงลานคนเมือง
เทศบาลนครสงขลาดูบรรยากาศหน่อยครับ
คึกคักนะคะแฟนคลับเยอะเชียว
ถูกต้อง รวมไทยสร้างชาติเขาอยู่ที่ภาคใต้ที่สงขลาล่าสุดเมื่อเช้าใช่ไหมครับ แฟนคลับลุงตู่
ส่วนพลังประชารัฐครับเขาก็ลงใต้เหมือนกันนะฮะ
ร้อยตำรวจเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคเหนือก็มาต้อนรับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ เมื่อวานนี้ไปที่นครศรีธรรมราชใช่ไหมครับ
สักการะขอพรเสาหลักเมืองแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็มีการอ้อนขอคะแนนด้วยนะพลเอกประวิตรเนี่ยเขามีการอ้อนขอคะแนนประชาชนในเวทีปราศัย
พอผ่านพ้นไฮไลท์ช่วงนี้มีไฮไลท์กว่าครับ
นายสนธิรัฐสนธิจิรวงศ์ประธานยุทธศาสตร์การเมือง
พรรคพลังประชารัฐขึ้นปราศัยต่อ
แต่ปรากฏว่าเหมือนปล่อยปล่อยไก่ตัวโตเลยฮะ
คือไปหลุดปากขอคะแนนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายก
ทั้งที่พักนี้เขาต้องชูพลเอกประวิทธิ

จะให้เด็กหนุ่มเด็กสาวเป็นนายกเอาไหมพี่น้อง

ในขณะที่บริเวณหน้าที่ทำการพรรคพลังประชารัฐ
ที่ตาคลีนครสวรรค์ครับคุณผู้ชมน้องชมพู่ดูฮะเกิดเหตุการณ์ระทึก
มีผู้ชายคนหนึ่งจู่ไปนั่งกินข้าวท้ายรถกระบะกินไปกินมาสักพักโวยวายครับ
เจ้าหน้าที่ต้องมาคุมตัวทราบชื่อคือในแบงค์พงศธรอายุ ยี่สิบแปด เป็นชาวสิงห์บุรีครับ
แล้วก็เคยมาก่อกวนบริเวณจุดนี้แล้วรอบหนึ่งด้วยนะฮะคุมตัวไปโรงพักเขาบอกว่า
ทำไมอะผมแค่ขับรถมาผมจะนั่งกินข้าวหน้าพักไม่ได้หรือไงอ้าวก็กินได้แต่ทำไมคุณเอาอาวุธนี้มาทำไมล่ะ
ทำท่าทำทางเหมือนจะไปทำร้ายคนอื่นเขาก็เลยกลัวไงก็เลยต้องคุมตัวมาที่โรงพักนะครับ
สอบสวนเขาบอกว่าผมไม่ชอบพรรคพลังประชารัฐฝังใจเรื่องเงินชดเชยคนว่างงาน
เคยไปทำเรื่องแต่ไม่ได้ก็เลยแค้นอืมอ้าวไปนู่นเลยฮะ
ล่าสุดโดนแจ้งข้อหาพยายามบุกรุกแล้วก็พกพาอาวุธและมียาเสพติด
นี่ครับ ในถุงนั้นมีกัญชาและมียาบ้า ถามเจ้าตัวเขาบอกผมขอให้การในชั้นศาลโอ้โ ฮ
ผมไม่ขอพูดตรงนี้ ควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ